เรื่องนี้ก่อนโอ้โหตอนนี้ชาวเน็ตเขาแห่แชร์ภาพนี้ฮะ
แล้วก็คลิปนี้คุณทะเลบางแสนตอนนี้
น้ำเป็นสีเขียวอีแบบนี้เลย

ก็นั่นน่ะสิคือบางคนบอกว่ามันสวยดีไม่ค่อยจะเห็น
แต่บางคนบอกว่ามันจะเป็นอันตรายไหม
ถ้าเกิดว่าลงไปเล่นน้ำแล้วน้ำมันเข้าหูเข้าตาเนี่ย
เออนะฮะตอนนี้นะฮะหลายท่านไม่กล้าลงไปเล่นน้ำในทะเลบางแสนแล้วนะ
แต่บางท่านก็ยังสามารถที่จะหย่อนเท้า
ลงไปจุ่มน้ำในทะเลบางแสนได้อยู่นะครับ
ที่มีน้ำสีเขียวอีสีเขียวเข้มเลยนะฮะ
แล้วก็มีฟองคล้ายกับชาเขียวเลยเขาบอกแบบนี้นะครับ
โดยระบุว่าทะเลบางแสนผลิตชาเขียวจากสัตว์ทะเลแพลงต้อน

และเกิดการแบ่งตัวรวดเร็วมหาศาล
จนเต็มทะเลบางแสนไปหมดเลยนะครับ
บางคนเดินเล่นรับลมอาจจะได้กลิ่นคล้ายกับเหมือนแบบกลิ่นเหม็นเขียวอะคุณ
เป็นกลิ่นพืชกลิ่นสลายอะไรแบบนี้ฮะ
แล้วก็มีกลิ่นปนคาวเล็กน้อยนะครับ
แต่อีก สองถึงสาม วันจะเริ่มมีกลิ่นรุนแรงมากกว่านี้
และอาจจะทำให้สัตว์น้ำในทะเลตายได้
เพราะจะมีการแย่งออกซิเจนกัน
แล้วก็น้ำในทะเลมันอาจจะไม่มีออกซิเจนให้คุณ
คือปรากฏการณ์นี้เรียกว่าแพลงต้อนบูม
หรือว่าชาวบ้านที่อยู่กับทะเล

เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับเป็นประจำในช่วงฤดูฝน
โดยที่ทะเลบางแสนก็ต้องใช้เวลา
ประมาณ สามถึงเจ็ด วันถึงจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
เมื่อน้ำขึ้นน้ำลงแพลงต้อนเหล่านี้ก็จะถูกกระแสน้ำ
พัดพาไปที่อื่นด้วยนะครับ
อีกทั้งแสงถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง
ที่ทำให้มีการเพิ่มจำนวนของแพลงต้อนเหล่านี้มากขึ้น
เพราะมีการสังเคราะห์ด้วยแสงของสาหร่ายพืช
แต่ช่วงนี้คือแสงมันไม่ค่อยมีเยอะ

ทำให้การสังเคราะห์น้อยจะทำให้วงจรมันช้าลง
แล้วก็ไอ้สีเขียวเนี่ยมันจะหายหายช้าเออนะครับ
แต่มันจะขี้คายได้เองนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมเรามีคลิปให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะครับ
เป็นคลิปที่เขาบอกว่ามาจากเฟซบุ๊ก
แล้วเขาก็ไปถ่ายทะเลสีเขียวแบบนี้ไว้นะครับ
ก็สีเขียวที่เกิดที่นี่ที่เราเห็นนะครับ
ที่เป็นข่าวทั่วไปหรือข่าวในทาง เฟซบุ๊กนะครับ

เพราะหนึ่งอุณหภูมิในน้ำมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ
ทำให้เกิดอาการเป็นต้นบูมมากขึ้นนะครับ
แต่นักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวได้นะครับ
เนื่องจากไม่มีพิษมีภัยอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เป็นแค่ปรากฏการณ์เฉย

เจ้าหน้าที่ที่ทีมข่าวของเราไปถามนะครับว่า
น้ำเขียวแบบนี้มันเป็นอันตรายหรือไม่อย่างไร
เพราะทีมข่าวของเราก็เดินทางไปตั้งแต่เช้าเลยคุณ
ไปดูทะเลบางแสนไปดูชายหาดบางแสน
ก็เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวบางส่วนนะเขาลงเล่นน้ำกัน

และสีเขียวมันเขียวจางลงไปบ้างแล้วนะคุณ

ใช่ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางทะเลฉลามขาว
เมื่อสักครู่นี้ก็เปิดเผยบอกว่ามันไม่เป็นอันตรายนะฮะ
แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้เป็นประจำนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่คนนี้ก็คือนายเอกศักดิ์เสริมศรีนะครับ
ก็บอกว่าน้ำทะเลสีเขียวเข้ม
และเดี๋ยวสักประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เนี่ย

น้ำทะเลก็กลับมาใสเหมือนเดิมนะครับ
ยืนยันไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนัง
หากลงไปเล่นน้ำหรือสัมผัสน้ำทะเล
ก็ไม่เกิดอาการประคายเคืองแน่นอน

สามารถที่จะมาเที่ยวชายหาดบางแสน

อาจจะเห็นภาพที่มันแปลกตาจากทะเลทั่วไปสักหน่อยหนึ่ง